คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
หนุ่มพบรักผ่านแอปหาคู่
ก็เลยนัดเจอสาวสวยคนนี้เป็นดาวประจำแอปด้วยนะ
แต่ปรากฏว่าพอไปเจอกันนะฮะ
ผู้หญิงก็นี่ออกอุบาย
พี่คะพี่ขาขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะ

หนูสั่งของจากเซเว่นไว้

เขาก็ลงไปเอาด้วยความเต็มใจกลับขึ้นมาไม่เจอฝ่ายหญิงแล้ว

เงินก็ถูกโอนออกจากบัญชีไปด้วย ห้าหมื่น กว่าบาท

คุณผู้ชมจ๋าแอปหาคู่ทำให้ผู้ชายคนนี้เกือบหมดเนื้อหมดตัว
นึกว่าจะได้อื้อกับสาวสวย

นี่นายแจ็คนามสมมุตินะอายุ สามสิบ ปี เป็นนุ่มกรุงเทพคุณ
เข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่สพเมืองพัทยาเมื่อคืนนี้
บอกว่าถูกตอนนี้ต้องเรียกว่ามิจฉาชีพแล้ว

มูลค่ากว่า สี่หมื่นสองพัน บาทไป
แล้วก็โอนเงินออกจากบัญชีธนาคารเขาไปอีก ห้าหมื่นแปดพัน บาทคุณ
โอ้โหมันเจ็บใจเจ็บใจนะครับ

น้องเพลง หญิงสาวสวยหน้าตาน่ารักเลย
รู้จักผ่านแอปพลิเคชันหาคู่แอปหนึ่ง
เป็นแอปหาคู่หาเพื่อนคุย

คุณนัดมาเจอกันที่เอกมัย
เพื่อจะขึ้นรถตู้มาเที่ยวกันที่พัทยาแห่งนี้

ก็สวีทหวานแหววเปิดห้องพักครับ

ฝ่ายหญิงใส่แมสปิดบังใบหน้าตลอดเวลา

ขอยืมโทรศัพท์มือถือใช้หน่อยได้ไหมคะ
ฝ่ายชายก็ไม่ได้เอกใจอะไรให้ยืมไป

ได้สิจ๊ะพี่ครับพี่ขามันยังไม่ได้ปลดล็อกอะค่ะ

แกล้งทำเป็นโทร

โทรหรือว่าใช้โทรศัพท์อะไรสักอย่างเนี่ย

หนูสั่งของจากร้านสะดวกซื้อไว้

พี่ช่วยลงไปรับข้างล่างนี้หน่อยได้ไหมคะ

สาวสวยเขาขอก็เลยไปรอรับของข้างล่างด้วยความเต็มใจ

ปรากฏว่าน้องเพลงสาวสวยในแอปหาคู่
หนีไปแล้วพร้อมกับโทรศัพท์มือถือของเขา
มีหนำซ้ำยังใช้แอปพลิเคชันธนาคารในโทรศัพท์ของเขาเนี่ย
โอนเงินออกไปทั้งบัญชีจำนวน ห้าหมื่นแปดพัน บาท

เขายอมรับนะที่เกิดขึ้นเป็นความประมาทของผมเอง
ไม่คิดว่าจะเจอมิจฉาชีพมาในรูปแบบนี้นะครับ

ลงพื้นที่หาเบาะแสของมิจฉาชีพรายนี้มาดำเนินคดี
เพื่อไม่ให้ไปก่อเหตุกับผู้เสียหายรายอื่นอีก

และอย่างนะคุณคุณแจ๊คเขาตั้งข้อสันนิษฐานไว้แบบนี้
ไอ้ที่บอกรหัสปลดล็อกมือถือไปเนี่ย
และทีนี้ผู้หญิงคงรู้ว่าเป็นรหัสเดียวกับ

เพราะว่าส่วนใหญ่คนบางทีใช้แบบรหัสเดียวกันทั้งเครื่องอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นรหัสอะไรแบบนี้อย่าไปบอกคนอื่นเลยจริงนะคะ